คุณอิงฟ้าเนี่ยเขาบอกว่า
ไลฟ์ให้เลขแฟนคลับด้วยนะ

ใช่ใช่เชิญชมครับ
และสี่สองศูนย์

ซื้อกันพอดีพอดีนะคะ อย่าไปซื้อกันแบบว่า
ถึงขั้นว่าแบบไม่ถูกแล้วแบบ

เดี๋ยวพี่กระซิบให้แทนได้ไหมคะ และ
เอาไปดูคุณอิงฟ้าวราหะดีกว่าครับ
โอ้โหสวยสมมงจริงนะฮะ

อิงฟ้าข้างเรานี้ท้าดิน
ดอมดอมพี่ไม่เกี่ยวนะ
เอาไปดูคุณอิงฟ้าต่อนะครับ

นะฮะ เจ้าตัวไลฟ์ โอ้โห ทำไม บอกเยอะ จังนี้ มิส แกรนด์ ไทยแลนด์ท็อป
บอกหกตัวเนี่ยสามหางด้วยนะ

คือการออกรางวัลวันนี้นะคุณผู้ชมครับ
คุณอิงฟ้ากับเพื่อนนะครับ

เขาจะไปหมุนวงล้อนะ
หมุนวงล้อออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้ด้วย

เธอพูดทิ้งก่อนจบไลฟ์บอกว่า

ถ้าหากเลขที่ให้ไม่เข้าเป้าก็อย่าว่ากันนะ
ส่วนบรรดาแฟนคลับบอกว่านอกจากเลขที่คุณอิงฟ้า
ให้แล้วนะครับเลข อื่นที่ เกี่ยวกับคุณอิงฟ้า จะซื้อติดไว้ด้วยสี่ สอง ศูนย์ และ
ไม่ว่าจะเป็นเลขอายุอายุยี่สิบเจ็ดนั่นมีขึ้นไว้แล้ว
ไปดูแม่อ๋อมสกาวใจกันบ้างไอ้น้องกระดิ่งเงินกระดิ่งทองยังไง
มันดันมาไหมมันดัน ขึ้นมาไหม ศูนย์อะไรอะ
ไม่ดัน ข้างบนแต่ มาออกด้านข้างเห็นไหม อ่า นี่ครับเลขที่เราวงกลมเอาไว้นะฮะ ไม่ ดัน อ้าว อ๋อ
สีแดงคุณผู้ชมต้องเพ่งนะนะครับเป็นเลขอะไร
ยังยังไม่หมดไหนดูเลขจากกระดิ่งเงินกระดิ่งทองแล้ว
เจ้าพ่อจอมทัพล่ะนะฮะเจ้าพ่อจอมทัพต้องมาเป็นปริศนาแบบนี้
เขาบอกในนั้นมีเลขอยู่ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะใครที่ดูไม่ออกดูคอมเมนต์ของคุณผู้ชมที่ให้แนวทางก็ได้